เป็นเรื่องความเชื่อเรื่องของโชคลาภ
ไปที่จังหวัดนครปฐมไปเจอกับวัดสว่างอารมณ์

ที่นี่ที่เดิมแต่เพิ่มเติมคืออะไร

นี่ไงเพิ่มเติม

เจ้าพ่อปู่ยี่กอหงครับ
เพิ่มเติมสิ่งนี้เข้าไปเป็นสิริมงคลให้กับทางวัด
เอาจริงนะวัดสว่างอารมณ์แห่งนี้
มีหลายต่อหลายจุดที่คนไปเยอะกันอยู่แล้ว
ไปขอโชคขอลาบไปไหว้พระขอพรก็มี
นี่คืออีกหนึ่งจุดที่เพิ่มมาใหม่เหรอคะ
ใช่ครับมาใหม่เลยมาใหม่เลยสำหรับเจ้าพ่อปู่ยี่กอหง
ตอนนี้เนี่ยนำมาประดิษฐานอยู่ภายในวัดสว่างอารมณ์
ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
ที่บอกว่ามาประดิษฐานเนี่ยเพราะว่าที่เห็นอยู่นี่นะครับคุณผู้ชม
บอกไว้ก่อนนะว่าเป็นที่เคารพแล้วก็เป็นที่สักการะแล้วก็ศรัทธาของ ญาติโยมสาธุชนที่เดินทางไปที่วัดแห่งนี้โอ้ดูไกลก็นึกว่าดูเหมือนคนจริงนะเนี่ย
เป็นหุ่นที่มีความเหมือนมากเลยนะคะ
เล่าถึงที่มาที่ไปดีกว่านะครับ
หุ่นปั้นเจ้าพ่อปู่ยี่กอฮงเนี่ยต้องเล่าแบบนี้ว่าเป็นผู้ที่นำมาถวาย ที่ทางวัดเนี่ยก็คือนายศักดิ์ชัยเตชะวนิช
เขาบอกว่าเป็นทายาทรุ่นที่สามของเหล่ากงยี่กอหงนี่แหละครับ
ทายาทรุ่นที่สามเป็นคนนำหุ่นนี้มาถวายวัด
แล้วเขาเองก็ได้สร้างขึ้นมาแล้วก็นำมาถวายให้กับพระครูยะติธรรมานุยุทธ์หรือว่าหลวงพ่อแป๊ะนะฮะ
เพื่อที่จะนำมาตั้งให้กับประชาชนได้สักการะบูชา
แล้วคุณดูนะบรรยากาศคนมารุมกันเยอะมากเลยบริเวณตรงนี้
กราบไหว้ขอพรกันเพียบแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ได้ทำการให้กับพระอาจารย์แป๊ะทำการเบิกเนตรบวงสวงก่อน
นี่คือภาพบรรยากาศในวันนั้นประชาชนที่เขามาก็มากันเยอะมาขอพรแล้วครับ
แล้วก็มากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลภายในพิธีไม่ได้มีเฉพาะชาวไทยเชื้อสายจีนนะ

เป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสสัทธาเดินทางมาร่วมพิธีนี้เป็นจำนวนมาก
ท่านได้รับฉายาว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเลยนะ
เทพเจ้าแห่งโชคลาภและความร่ำรวย

คือตามประวัตินะครับท่านเป็นที่รู้จักของชาวจีนมานาน
นับร้อยปีแล้วในอดีตเนี่ยท่านได้อบพยพมาอยู่เมืองไทยด้วยนะ
ระหว่างที่ท่านอยู่เมืองไทยก็ได้สร้างสาธารณูปโภคเอาไว้มากมาย
สร้างโรงเรียนก็มีสร้างถนนหนทาง
และยังเป็นผู้ที่ก่อตั้งมูลนิธิปอเต็กตึง
ซึ่งปัจจุบันอยู่ชั้นสี่ของโรงพักพระพลาชัยอีกด้วย
ใช่แล้วคือเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่คนที่ไปไหว้เจ้าพ่อยี่กอฮง
ก็จะไปที่สอนอพระพลาชัยกันอยู่แล้ว
แต่ว่านี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่คุณสามารถไปไหว้เจ้าพ่อยี่กอฮงได้เลย
อืมและเมื่อท่านเสียชีวิตไปนะครับ
ก็มีผู้ที่เคารพสัทธาในตัวท่านได้ตั้งศาลเจ้าเอาไว้
เป็นอนุสรให้คนได้กราบไหว้นั่นเอง
อย่างที่ผมบอกไปมีทั้งชาวจีน
แล้วก็ชาวต่างประเทศเดินทางมากราบไหว้ขอพรกันมากมาย
แล้วเขาบอกกันเป็นเสียงเดียวกันว่า
สมหวังดั่งใจปรารถนาหลายต่อหลายคนด้วย
เหตุนี้แหละครับท่านจะได้รับฉายาว่า
เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความร่ำรวยนั่นเอง

ที่เคารพสัทธาก็ไปกราบไหว้สักการะท่านได้นะครับ
แต่อย่างไรก็ตามเรื่องของความเชื่อความศรัทธา
โชคลาภอะไรพวกนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ
แล้วก็ยิ่งเรื่องของโชคลาภเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ย้ำกันตรงนี้เลยนะ
อยากได้เงินอยากได้ทองอยากได้โชค
อยากได้ลาบเนี่ยมีเงินทองไหลเข้ามา
ก็ต้องขยันหมั่นเพียนสองไม้สองมือของเรา
ขยันทำมาหากินรับรองมีเงินมีทองอย่างแน่นอน
มีเงินมีทองทำมาหากินเนี่ยรับเงินรับทองแน่อยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเสี่ยงโชคเยอะเข้าเจ็บตัวเนี่ยไม่รู้นะ
แต่ว่าจะเล่าให้ฟังก่อนนะคุณผู้ชมหลายคนเนี่ย
ได้ยินชื่อของเจ้าพ่อยี่กอหงกันมามากแล้ว
คือท่านอย่างที่บอกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคทุกประเภท
ก็คือเป็นเทพแห่งความร่ำรวยโชคลาภเนี่ยนะคะ
คือเขาบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนเขาเชื่อกันว่า
ถ้าคุณอยากมีโชคดีให้มาขอพรจากเจ้าพ่อยี่กอหง
หรือใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนใดมาขอให้ท่านช่วยเหลือก็ได้
แต่ว่าเขาบอกว่าต้องไม่เกินกฎแห่งกรรมนะ
อันนี้ต้องเป็นเรื่องที่อยู่ในขอบเขตด้วยนะคุณผู้ชมนะคะ
ก็จริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคือท่านเป็นลูกคนจีน
ที่อยู่ในเมืองไทยและประกอบการค้าหลายอย่าง
แล้วสร้างฐานะให้ท่านจนรุ่นรุ่งเรือง
เป็นแบบว่าเป็นเจ้าภาษีโรงต้มกลั่นสุราอะไรต่างแบบนี้นะคะ
แล้วก็ท่านเนี่ยได้พระราชทานบรรดาศักดิ์ให้เป็นรองหัวหมื่นพระอนุวัฒน์ราชนิยม
และพระราชทานนามสกุลให้ว่าเตชวนิต

นั่นแหละเป็นที่มาของเจ้าพ่อยี่กอหง
อย่างที่หลายคนทราบกันดีอยู่แล้วแหละเรื่องของบ่อนเบี้ยนะ
ในสมัยโบราณเนี่ยนะคะก็จะต้องไปขอจากเจ้าพ่อยี่กอฮง
เพราะฉะนั้นคนที่ขอโชคขอลาบอันนี้เล่าให้ฟังนะ
เขาก็จะนิยมไปขอกันที่สอนอพระพลาชัย

แต่ตอนนี้เชื่อว่าหลายต่อหลายคนที่ไปที่วัดสว่างอารมณ์เนี่ย
ได้ไปกันหลายจุดแน่นอนนอกจากตาทองงิ้วรายแล้ว
ที่ใหม่ที่ต้องไปก็คือไปขอพรจากเจ้าพ่อยี่กอหงตรงนี้นี่แหละ
มีโอกาสนะครับผมว่าเข้าวัดยังไงซะ
ใช่เสริมสิริมงคลเพื่อความสบายอกสบายใจนะคะ